มีคนตกรถไฟฟ้า
ตกลงไปในรางตอนที่ขบวนกำลังจะเทียบชาญชาลา
แล้วเขาระบุในคลิปนะคุณว่าช่วงเช้าเวลาหกนาฬิกาห้าสิบนาทีหกโมงห้าสิบนี่คือเป็นช่วงกำลังพีคเลยนะ
แล้วก็เขียนไว้นะฮะตกรถไฟฟ้านะฮะต่อจากคลิปที่แล้ว
ช่วยคนออกมาได้แขนขาไม่หักหัวไม่แตกคนปลอดภัยแล้ว
นี่เป็นจังหวะที่รอปภเข้าไปช่วยผู้ชายคนนี้ที่ตกลงไปตรงรางรถไฟฟ้าเลยนะ
แล้วถามว่าอาการเป็นยังไงบ้างคือเจ็บเล็กน้อยแต่ก็ยังเดินได้ค่ะ
แล้วระบุเวลาว่าเกิดขึ้นตอนหกโมงห้าสิบคนกำลังใช้บริการเพียบเลยอะ
คือใครที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็ระทึกมากนะ
อันนี้คลิปก่อนหน้านั้นที่เจ้าของโพสต์เอามาลงไว้ ใช่
บอกว่ามีเหตุการณ์คนตกลงไปตรงร่องตรงนี้

เขาโพสต์คลิปไปต้นเรื่องไว้ตั้งแต่วันที่เก้าเดือนเก้า
เลยทำให้เจ้าของคลิปเองเนี่ยนะคะเขามีการมาลงทั้งภาพนิ่งเอาไว้
แล้วเหมือนกับก็อธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าโพสต์ล่าสุดนี่นี่อันนี้
เขา เขียนเอาไว้บอกว่าช่วงรอยต่อของโบกี้แบบนี้นะคะที่พี่เขาตกลงไปขาเข้า รถไฟฟ้า อา รถไฟฟ้าค่ะ
พอหายสงสัยกันนะคะทุกคน เนี่ยเขาบอกว่าจุดตรงนี้แหละคือจุดที่ตกเหมือนกับกำลังจะก้าวขาเข้าขบวนอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ฮะ
คือบางทีอยู่ที่ชันชาลากำลังจะเดินขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเหมือนกับว่าตาไม่ได้มอง
มองมือถือแล้วเหมือนกับระยะสายตามันเห็นว่าอันนี้คงเป็นประตูแล้วพุ่งไป
ก้าวพลาดแล้วพลวดลงไปแบบนี้นะฮะ

เพราะว่าจริงตอนนี้รถไฟฟ้าหลายสถานีเขาจะมีที่กั้น
มีประตูเปิดปิดอีกชั้นหนึ่งแล้วนะคะก่อนจะถึงขบวน

ใช่ นี่แหละ

ยืนรอจะขึ้นรถไฟฟ้าจะลงอะไรแบบนี้นะคะ